มาติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เพื่อนรักเพื่อนร้ายเพื่อนตาย
ตายจริงนะครับแล้วตายทั้งสองคนด้วย

ด้านหลังพี่มิ้วนั่นคือในเจนด้านหลังผมนี่คือในเดี่ยว
หรือว่าฉายาก็คือขุนแผนสุราช ค่ะ
ผันตัวมาเป็นเซียนพระไปเจอกันในงานแต่ง

ต่างฝ่ายต่างดวนปืนแล้วตายทั้งคู่ครับ

เสียงปืนรัวยิงหลายนัดดังต่อเนื่องนะฮะ

วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาครับ

เมื่อกี้นี้ไปที่แปดนัดแล้วนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณโรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุราธานีครับ
เสียงปืนดังเกือบสิบนัด
พอสิ้นเสียงปืนพบว่ามีคนถูกยิงมีทั้งเจ็บมากเจ็บน้อยครับ
เพื่อนไปช่วยกันยื้อชีวิตก็จะมีคนไปช่วยกันปั๊มหัวใจ
บางคนก็ร้องไห้ตกใจช็อกนะฮะ
มีถ่ายคลิปเหตุการณ์มีไลฟ์อะไรต่างด้วย
คนที่ถูกยิงเนี่ยไล่ไปทีละคนก่อนแล้วกันนะครับ
คนแรกเห็นคนกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยกันยื้อชีวิต
นายพานุพงศ์หรือว่าในเดี่ยวอันนี้ชื่อเล่นของเขา
ฉายาของเขาคือขุนแผนสุราช
นี่ฮะเป็นเซียนพระในพื้นที่อายุ สามสิบห้า
ถูกยิงเข้าที่หัวที่ตัวที่ขา
แล้วมีปืนสั้นแบบแมกกาซีนตกอยู่ข้างมือซ้าย
นี่คือคนแรกที่โดนยิงและอาการสาหัส

เป็นเพื่อนรักของนายขุนแผนหรือว่านายเดี่ยวมาก่อน
ก็คือนายวิรัติหรือว่านายเจนครับ

เมื่อก่อนเป็น เจ้าของผับแห่งหนึ่งแล้วก็ปิดไปแล้ว ค่ะ
อายุ สามสิบเก้า ถูกยิงเข้าที่หัวแล้วก็ตามร่างกาย

นั่งกอดร่างของในเจนตอนนั้น
สองคนนี้คือทั้งเจนและเดี่ยวนั้นอาการสาหัส
สุดท้ายตายที่โรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บอีกสองคน

คนแรกครับ นางสาวธนัยทรหรือว่าบอลลูนอายุ ยี่สิบ ปี
บอลลูนี้เป็นเมียคนปัจจุบันของในเดี่ยว

อีกหนึ่งคนคือนางสาวการสิริหรือว่าแพทย์อายุสามสิบ
เป็นอดีตเมียของในเดี่ยว

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณโรงแรมที่เขาจัดงานแต่งนะฮะ
ภายในงานก่อนหน้านั้นเนี่ยทั้งคู่เขาก็มาร่วมงาน

มีการถ่ายภาพแล้วก็ลงโพสต์แสดงความยินดีชื่นชมกันไป
หลังจากงานเลิกครับเขาก็นัดกันออกมา

แต่บังเอิญเจอกันแล้วก็เลยนัดมาคุยมาเคลียร์กัน

มีปลอกกระสุนหัวกระสุนปืน

เอาแก้วครอบเอาไว้นี่คือพยานหลักฐาน

ทั้งสองคนเนี่ยทั้งเจนและเดี่ยวเนี่ยนะฮะ

ของเพื่อนที่เขารู้จักกันทั้งคู่

ประวัติคือเคยเป็นเพื่อนรักกลุ่มเดียวกันมาก่อน

พี่มิ้วคุณผู้ชม ไม่มองหน้ากัน ค่ะ
ไม่ถูกกันมาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว

เพื่อนที่เห็นโอ้โหบอกเลยว่า

ต่อมาครับจำแพทได้ใช่ไหมครับ

เป็นเมียเก่าของนายเดี่ยวเนี่ย

ตอนที่อยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ลบไลฟ์

บอกว่าจริงแล้วไม่ใช่แค่สองคนดวนปืนกันนะ
เธอคิดว่ามีมือที่สามแอบซุ่มยิงมาด้วย
เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย

บอกว่าตอนนั้นนายเจนพร้อมกับเมียเขา
แล้วก็ตัวเธอกำลังจะกลับมาขึ้นรถ
เดี่ยวมาท้าให้ไปเจอกันนอกงาน
แล้วเดินตามหลังไล่หลังมาเลยฮะ
เมียของนายเจนก็เลยถามว่าเออถามหน่อยเถอะ
เป็นอะไรเหรอทำไมชอบโพสต์กระแนะกระแหน่เจนเขาเหลือเกิน

เดี่ยวบอกไม่คุยแล้วชักปืนออกมา
ยิงใส่เจนก่อนห้านัดเลยฮะ
แล้วก็เกิดนาทีชุลมุนขึ้นทันทีครับ
เมื่อวานนี้สองครอบครัวนะครับ

ไปรับศพที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี

ในขณะที่น้องสาวของในเดี่ยวบอกว่า

พอแพทเลิกรากับเดี่ยวก็ย้าย

นี่ฮะเจนกับเดี่ยวเขาไม่ถูกกันอยู่แล้วไง

แพทย์เคยไลฟ์ต่อว่าในเดี่ยว

อย่าให้พี่ต้องไปหาถึงบ้าน
นี่นะครับ ในขณะที่บรรยากาศ

แพทย์ เจ็บอยู่นะฮะ
โดนยิงขาซ้ายขอให้ทางโรงพยาบาล

เป็นครั้งสุดท้ายเธอร้องไห้

แบบนี้ ล่าสุดศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี

นายนพดลพัดแช่มอายุ สามสิบ ปี คนสนิทของนายเจน
ใช้ปืนเก้ามมยิงใส่ในเดี่ยวช่วงนาทีชุลมุนแล้วหลบหนีไป
คนนี้ที่เห็นหน้าจอครับอายุ สามสิบ ปี
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการจับกลุ่มตัวในต้องเป็นเพื่อนของฝั่งในเดี่ยว
ฐานคือเอาปืนในเดี่ยวไปทิ้งทำลายหลักฐาน
วันนี้ความคืบหน้าคือจับเพิ่มอีกหนึ่งเดี๋ยว รอติดตามกันต่อไปนะฮะ ค่ะ